ตบมือให้กับลูกกระตันยูคนนี้นะคะ

ก่อนหน้านี้ค่ะถอยรถกระบะป้ายแดง

หอบเงินสดไปนะคะ

นะคะเต้ายองเปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐนะคะ

ความที่แบบคนขับรถไปลืมดับเครื่องก่อนไง

โดยหลังจากนี้นะคะเต้ายองก็ตั้งใจค่ะว่าจะ

แล้วพูดตรงคือเต้ายองเป็นเสาหลักของบ้านเนี่ย

หลังจากที่ทำไล่ทำนากันมายาวนานหลายปี

ตั้งใจสิซื้อให้เลยครับผมก็
ผมก็เตรียมตัวมาดน
หลายเดือนแรงครับ หลายเดือนแรงครับ หลาย
อนแห้งครับ ตอนแรกพ่อพ่อก็แอบ
ใช่ไหมครับก็ตอนแรกก็ก็ลืมบอกก็ลืมบอกอ่า

ก็เลย บ่แม่นเซอร์ไพรส์จักเท่าไหร่
แต่ว่าก็แบบ happy มีความสุข Happy.
ต่อไปก็ มีมีแพลนไว้ว่าสิสร้างบ้านครับผม

ที่ดินที่เจ้าอยู่ซุมื้อ ครับ
เอ็นดูน้องนะเตรียมตัวมาดนหลายเดือนแห้ง
เตรียมตัวมานานหลายเดือนแล้วล่ะ โอ้นะคะได้ฟังแบบนี้แล้วชื่นใจ
พ่อพ่อแม่นะคะที่ชื่นชอบคุณเต้ายองมากเลยนะคะ
ต้องบอกว่าเป็นนุ่มน้อย สิบเจ็ด ปีที่โอ้โหกตัญญูรู้คุณพ่อแม่จริงๆนะคะ
โดยช่วงที่พักสามเดือนหลายคนก็ถามว่าเต้ายองซีเฮ็ดยัง

เขาก็บอกว่าพ่อเอ๊เนี่ยเตรียมทำผลิตภัณฑ์นะคะ
แล้วก็ให้เต้ายองเป็นพรีเซนเตอร์หารายได้ช่วงนี้กันก่อนเลย
ไปฟังเสียงค่ะ ช่วงนี้ก็ก็ยังครับผมแต่
เป็นโปรเจกต์ของระเบียบวาทะศิลป์ครับผมเป็นพวกครีมกันแดดอะไรประมาณนี้ครับ
เซนเตอร์อยู่ป่ะคะ แน่นอนครับ พอใจคุม ค่ะ แซวกันเล่นนะคะ ก็ถือว่าเป็นการทำมาหากินเนาะ อืมเออ ใช่ค่ะแหม
เต้ายองก็งานเข้าเงินเข้าตลอดไม่ขาดสายนะคะ